ว่าตอนนี้ต้องมาดูเรื่องของเด็กหญิงวัยสิบสองปี

แล้วมีอาการหนักเข้าห้องไอซียูคุณ
คุณหมอบอกไม่เคยพบเคยเจอเด็กขนาดนี้
ที่เกิดอาการเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะฮะ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าเด็กฉีดวัคซีนมาไฟเซอร์มา
แล้วมันเกี่ยวกับอาการของน้องที่หนักขนาดนี้หรือไม่

มีคนเข้าไปแสงความคิดเห็นในโพสต์อะไรต่างนานา
บอกว่าอยากให้หาคำตอบกันให้ได้
เพราะว่าตอนนี้คุณยังมีเด็กนักเรียนอีกหลายคน

จริงคุณเพราะว่าวันนี้มีหลายโรงเรียนเลยฉีดเข็มสอง
แล้วพอได้ฟังแบบนี้มันก็เกิดความกังวล

ลูกฉันไปฉีดเข็มสองไฟเซอร์แล้วจะเป็นอะไรไหม

เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากเพจอยากดัง
บอกว่าน้องอายุสิบสองขวบฉีดไฟเซอร์มาได้หนึ่งอาทิตย์
หาคำตอบว่าเกิดจากอะไรเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือไม่
นะครับแล้วข้อความยาวเลยนะฮะก็เป็นการเปิดเผยข้อความของแม่ของน้อง
วัยสิบสองปีคนนี้ที่บอกว่าช่วยส่งต่อให้ลูกสาวหนูด้วยค่ะ

หัวใจอักเสบสองห้องริ่มเลือดอุดตัน
ทั้งที่ปรึกษาหมอแล้วน้องอายุสิบสองขวบเอง
ตอนนี้หัวใจของพ่อและแม่แทบสลายมีลูกคนเดียวด้วยค่ะ
แย่จริงนะคะมันแย่มากเลยค่ะ
หมายถึงหัวจิตหัวใจตอนนี้มันแย่ไปหมดแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ยืนยันด้วยนะครับว่าลูกสาวของเธอไม่มีโรคประจำตัว
แล้วคุณแม่แจ้งไทม์ไลน์แจ้งช่วงเวลาไว้แบบนี้
ฉีดวัคซีนวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
วันแรกน้องมีอาการปวดแขนแต่ไม่มีไข้
พอ๒๔ตุลาคมน้องเริ่มบ่นเจ็บหน้าอกคุณ

ตุลาคมน้องเจ็บหน้าอกมากยิ่งขึ้น
นอนไม่ได้เลยคุณแม่ต้องพาไปหาหมอที่คลินิก

บอกให้คุณแม่รีบส่งโรงพยาบาลราชบุรีเลยนะฮะ
แล้วก็โรงพยาบาลราชบุรี
ก็ส่งตัวน้องเข้ารับการรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลเด็กในกรุงเทพมหานครนะครับ

เพราะต้องรีบรักษาชีวิตลูกของเธอไว้นะครับ

แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูน้องเลย

แล้วคุณแม่ก็เลยต้องร้องเรียนเรื่องนี้ผ่านสื่อมวลชน
และที่อยากออกสื่อเพื่อให้นำเรื่องนี้ไปศึกษาวิจัยเพิ่ม
เพราะตอนนี้มีการเร่งฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ให้กับเด็กในประเทศไทยอีกหลายต่อหลายชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะ นอกจากคุณแม่เล่าไทม์ไลน์ของน้องให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็สอบถามไปยังคุณพ่อของน้องด้วย

คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ลูกสาวนะก็ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเด็ก
แล้วอาการของน้องก็ถือว่าดีขึ้นระดับหนึ่งแล้ว
รู้สึกตัวดีนะคะแต่ว่าระบบภายในก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่
เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวยังพูดไม่ชัดยังหายใจลำบาก
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณหมอก็ให้เอาเลือดของน้อง
ไปส่งตรวจที่แล็บของโรงพยาบาลรามาธิบดี
หาสาเหตุหน่อยว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่
ทีนี้พอหลังจากส่งเลือดไปตรวจที่แล็บแล้ว
จะต้องรอผลตรวจอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ถึงจะทราบผลว่ามาจากสาเหตุอะไร
แล้วพ่อบอกด้วยนะคะว่าคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้น้องเนี่ย
บอกว่ารักษาเด็กมาหลายกรณี
เป็นหมอมาสิบห้าปียังไม่เคยเจออาการแบบนี้เลย
แล้วคุณหมอก็เลยดูแลอาการลูกสาวอย่างใกล้ชิด

คุณพ่อเชื่อว่าไฟเซอร์มีส่วนที่ทำให้ลูกสาวเป็นแบบนี้

ลูกเป็นเด็กปกติเลยร่าเริงสนุกสนาน
ตอนนี้สิ่งที่แบบพ่อหวังเลยคือฝากชีวิตลูกสาวไว้กับหมอ
คุณหมอเป็นเหมือนความหวังเดียวของครอบครัวแล้ว

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามแพทย์หญิงปัจจรีอารีรบ
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดราชบุรี
ก็บอกว่าก็มีการติดตามอาการของน้องมินตลอดเวลา
น้องมีอาการดีขึ้นถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว

ที่อาจจะมีภาวะไม่น่าไว้วางใจนะครับ
อาจจะต้องมีการติดตามกันต่อเนื่อง
ถือเป็นเรื่องที่ในเบื้องต้นนะ
น่ายินดีที่น้องมีอาการดีขึ้นนะครับ
ในส่วนของการเยียวยาทางโรงพยาบาลเจ็ดเสมียน
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ฉีดวัคซีนให้น้อง
กำลังดำเนินการจัดเตรียมเอกสาร

จากการได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีน

เพื่อจะได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะครับ
โดยเรื่องของการเยียวยาไม่ต้องรอผลสรุปการยืนยัน
ส่วนผลออกมาเป็นแบบไหนก็ต้องว่าไปตามนั้นอีกนะครับ
สำหรับการฉีดวัคซีนให้เด็กนักเรียนในจังหวัดราชบุรีนะฮะ
มีนักเรียนลงทะเบียนรับวัคซีน ห้าหมื่นห้าพัน คน
ฉีดไป สี่หมื่น กว่าคนแล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
สัปดาห์นี้ก็เริ่มฉีดเข็มสองกัน
ที่ผ่านมายังไม่มีเด็กนักเรียนที่มีอาการหนักแบบนี้
จะมีอาการเล็กน้อยคือปวดแขนเป็นไข้แล้วก็เป็นผื่นเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้ดูความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กจากคุณหมอสองท่านฮะ
คุณหมอคนแรกที่เราต้องหยิบยกข้อมูลของคุณหมอมา
ก็คือคุณหมอธิรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์ของจุฬานะฮะได้แชร์โพสต์ข่าวนี้ด้วย
ระบุข้อความบอกว่าถึงจะเกิดขึ้นก็น้อยมากก็ตาม
แต่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยเอาจริงแล้วนะฮะ
นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ควรฉีดเข้าชั้นผิวหนัง
ขอร้องครับเพราะคุณหมอเคยแนะนำเรื่องการฉีดเข้าชั้นผิวหนัง
บ่อยครั้งนะขณะที่คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะครับ
โพสต์ความเห็นทางวิชาการไว้ก่อนหน้านี้
เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนในเด็กว่า
ขนาดวัคซีนของเด็ก สิบสองถึงสิบแปด ปีที่ระบบภูมิต้านทานดีนะ
ไฟเซอร์ไม่น่าจะต้องใช้ขนาดเท่ากับผู้ใหญ่
น่าจะลดขนาดลงเพื่อลดอาการข้างเคียงในเด็กลงได้
แต่หลายคนบอกโอ้โหไม่รู้จะเอาเก็บไว้ฉีดตอนไหนดี
เพราะว่าฉีดเข็มสองไปแล้วเข็มสามอะไรเนี่ยนะฮะ
เมื่อให้ในเด็กจะต้องลดลงเป็นครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสี่ของผู้ใหญ่เท่านั้นเองนะครับ

และขณะนี้กำลังมีการศึกษากันมากในเรื่องนี้กับทั่วโลกนะครับ

อายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีทั่วประเทศนะครับ
ใช้สูตรแบบนี้ฮะไฟเซอร์สองเข็มเลย
ซึ่งสบคยังระบุด้วยนะฮะว่าวัคซีนไฟเซอร์
อาจจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
ดังนั้นการฉีดวัคซีนนี้ให้เป็นไปตามความสมัครใจ
และต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อน
แต่กรณีของน้องมีนต้องหาคำตอบให้ได้นะ
เอาให้ชัดเจนนะไม่งั้นผู้ปกครองเขาก็โอ้โห
ห่วงบุตรหลานที่ต้องไปฉีดวัคซีนช่วงนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็เรื่องการวิจัยนี้ก็มีการตรวจสอบกันนะคะ